อยู่ตรงนี้มาหกสิบกว่าปีครับหกสิบห้าปีประมาณนี้ครับ
ตรงนี้ล่ะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเจริญรุ่งเรือง
เพราะทุกคนต้องใช้ครับแม้กระทั่งหมาก็ต้องใช้
มันเป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนต้องตายครับ
แม้กระทั่งคุณผมตายหมดน่ะถึงเวลานะ
นาผมเนี่ยผมอยากช่วยสังคม
แต่ผมไม่มีเงิน คือคนที่จะจะมีเงินมาซื้อหีบ
มันไม่ค่อยมีอะครับเพราะมันมันมันมันหลายหลาย
เรื่องอะ ในประเทศไทยมันเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของมนุษย์นี่มันหลายเรื่องอะ
ผมว่าไม่มีใครมีเงินสำรองเอาไว้ใช้ตรงนี้หรอก
เจตนาที่ผมขายหีบเนี่ยผมช่วยสังคมได้ครับ
ผมให้ฟรีก็ได้มามาเอาเนี่ยจากตรงนี้ครับ
จะเลือกใบไหนก็ได้อะไรผมผมให้ฟรีก็ได้
เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผม หนึ่งภูมิใจ

ช่วยเหลือลูกๆได้
สวัสดีครับ ผมรัฐวิทย์สุริยเสนีนะครับ
ทายาทธุรกิจสุริยาหีบศพครับผม

เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ

อันนี้แหละครับคือนิยามของโลงศพ

ให้ผม บริการด้านใดบ้าง

เพราะว่าในครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยครับ

ต้องดูแลตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้าย
โลงศพก็มีหลายแบบนะครับ
จะเป็นแบบอย่างหิบขอบ
หีบฐานหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น

ถ้าถัดจากหีบพวกนี้มา

เลยจากหีบพระต่ายก็จะเป็นพวกหีบไม้สัก
หีบไม้สักแกะลาย

ทรงธรรม ก็แล้วแต่

เราก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้า

อยากได้แบบไหนก็บอกเดี๋ยวเราก็ผลิตให้
ราคามีตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปครับ

ถึงถ้าเป็นหีบไม้สัก
เป็นหีบจำปาก็สูงขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย

ใบสีดำนี่เขาก็ยังไม่เสีย

ก็เลยมาหาดูหาหาจองไว้
แต่มันก็เป็นความเชื่ออีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ

พอจองหีบมัดจำไว้แล้วปุ๊บ

จริงผมเข้ามาดูได้ก็ประมาณ

เพราะว่าในในเคสของโควิด

ญาติที่เขามีคนเสียเนี่ย
บางทีคนที่เป็นญาติก็ไม่ได้ออกมา

เพราะว่าตัวเองยังต้องรักษาตัวอยู่

ส่งให้คนอื่นมาทำแทนอะไรเงี้ยแต่ซึ่งซึ่ง

มันก็ต้องเสียชีวิตปุ๊บ

บางคนเขาเสียชีวิตปุ๊บ

เขาก็ไม่พร้อมที่จะจัดงานอะไรเลย
เขาก็ใช้หีบแบบนี้ขึ้นไปแล้วก็เผาเลย

ก็ผมเคยพีคมากสุด สิบ เคสครับ

ในช่วงที่ผ่านมาที่พีคๆนะครับ
ก็อยู่ประมาณวันละ ห้าถึงหก อย่างเงี้ยทุกวัน

ตอนนี้ก็เลยเห็นว่ามีหีบ พอที่จะ มีให้ลูกค้าได้ดูได้บ้าง
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปถึงตอนแรก

ถึงยอดผู้เสียชีวิตโควิดมันมันพุ่งสูงขึ้นมากก็จริงนะครับ
แต่ว่าในเรื่องของกำไรหรือว่าทุนของเรา

ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปตามสถานการณ์นะครับ
คือในในแบบก่อนเนี่ยเวลาที่คนเสียชีวิตหนึ่ง หนึ่งเคสใช่ไหม
เราเราจะทำพิธีจัดงานสวดได้

งานที่เป็นเคสปกติเนี่ย

ด้วยมาตรการการป้องกัน
พอมาอยู่ในยุคนี้ช่วงนี้จัดงานอะไรไม่ได้

แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหีบธรรมดาบริจาค
ซึ่งมันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบทำเงินหรือทำกำไรครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นใน บริจาคซะมากกว่า
ของเราเรามีมีรับบริจาค
หมายถึงว่ามีลูกค้ามาบริจาคหีบศพไว้
ถ้าเกิดว่ามาบริจาคก็จะเป็นหีบแบบนี้

มาบริจาคไว้ที่เราเราเป็นเหมือนสะพาน
ต่อให้ว่าพอมีคนเสียชีวิตปุ๊บ

เราก็เอาหีบที่คนมาบริจาคไว้ ให้ไป
นะครับแล้วเราก็ดำเนินการรับศพให้อะไรอย่างนี้นะครับ

สุริยาต้องแบบขายดีได้เงินเยอะแน่เลย
ซึ่งมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอย่างเดียว
เราไม่ได้ทำเพื่อหวังกำไรอย่างเดียว
เราก็ช่วยสังคมด้วยช่วยคนที่ไม่มีด้วย

ที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ไม่มี เยอะกว่าคนที่ ที่มี
มันก็เหมือนแบบว่าเราก็ช่วยเหลือกันไปอะครับ
จริงก็เสียใจกับทุกๆครอบครัวที่สูญเสียนะครับ
มันเป็นอะไรที่ สะเทือนใจมากจริงๆ
เพราะว่าผมอยู่ตรงนี้มา
ผมก็เข้าใจในครอบครัวของของผู้เสียชีวิตทุกคนนะครับ

มันควรที่จะต้องมีโอกาสได้ ล่ำลากันบ้าง

ไม่มีโอกาสที่จะได้ได้เห็นหน้ากัน

หรือได้สั่งเสียหรือว่าอะไรกันเลยนะครับ
มันก็ พอหนึ่งเคสยังก็รู้สึกข้างในลึกๆแล้ว
วันหนึ่งเผลอๆมีเป็นสิบเคสอย่างเงี้ย

ญาต มัน

มันรู้สึกสะเทือนใจเหมือนกัน